คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

แก๊งแมวน้ำที่ไม่ใช่แมวน้ำ

แล้วไปลอยลำอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญา
ไปขโมยข้าวสารสองร้อยกระสอบอะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะจังหวะไล่ล่าดูสิ
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ล่าเต็มที่นะ

ใช่ค่ะไม่อยากโดนจับไง

ขับเร็วทั้งสองลำ ใช่
นี่แหละปฏิบัติการของตำรวจน้ำนะคะ
นำกำลังไปไล่ล่ากลางดึกแบบนี้

จากเรือขนสินค้าที่เขาลอยลำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะ

ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการลักลอบขโมยข้าวสาร
แล้วก็เอามาขึ้นตรงริมแม่น้ำเจ้าพญาแถวพระประแดงนี่แหละ
พอตำรวจเขาบอกว่าอะสายข่าว
แจ้งมาแบบนี้ปั๊บส่งเลยชุดสืบลงไปเฝ้าสังเกตการณ์
แล้วหลังจากนั้นเขาก็วอบอกกันวหนึ่งเรียกวสอง
ตอนนี้มีเรือขนสินค้าตัวเรือทำด้วยเหล็กนะข้างในมีข้าวสาร
แล้วก็เจอผู้ชายสองคนยืนอยู่บนเรือบรรทุกข้าวสารนี่แหละ
ตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นเลยนะตำรวจเห็นว่าเอ๊ะมันมีอีกสองคนนี่
ที่เขาเหมือนกับเขาไหวตัวเวลาเห็นตำรวจ
ทีนี้ก็เลยขับเรือหางยาวหนีค่ะ
สุดท้ายตำรวจก็ตามสิตามไล่ล่าไม่รอด
จับมาได้หนึ่งคนนะคะชื่อว่านายจำนงแก้วผ่อง
ถามว่าแล้วอีกคนนึงอะเพราะว่าตอนแรกเห็นสองคนใช่ไหม

หลังจากนั้นตำรวจก็ย้อนกลับมาตรวจสอบเรือขนสินค้า
แล้วก็คุมตัวนายพิษนุภูลสมบัติอายุสี่สิบสามปี
กับอีกคนนึงก็คือนายสมยศจันตรีอายุห้าสิบสามปี
ที่นายจำนงนายจำนงคือใครคือคนที่โดนจับตอนแรกอะ
ครับโดนคว้าหมับโดนคว้าหมับเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่
เขาก็ซัดทอดต่อไงผมไม่ได้ทำคนเดียวครับ
ตำรวจน้ำบอกอ้าวดีเลยคือใครบ้าง

ตำรวจไปตรวจสอบบนเรือเจอของกลาง
คุณผู้ชมเข้าสารนะสองร้อยกระสอบ
กระสอบนึงเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นถุงห้าโลแบบที่เราใช้ตามบ้านนะ
แต่มันเป็นกระสอบละยี่สิบห้าโลค่ะ

เรือหางยาวอีกลำนึงเอาไว้เป็นของกลางอะนะคะ

เอาช่องไหนนะ เนี่ยช่องนี้ช่องนี้เลยนะ

เที่ยวนั้นเหรอที่ เต็มเลยแล้ว
ลำหลังอะ ลำหลังด้วยครับลำหลังสองร้อยไป สองร้อยเหมือนกัน ยังไม่ได้เอาลงเพราะผมเข้ามาก่อนครับผม

ทีนี้ตำรวจคุมตัวทั้งสามคน
ไม่ว่าจะเป็นนายจำนงที่จับได้คนแรกนายพิษณุนายสมยศ
ไปดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิด
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืน
แล้วก็เรื่องของการใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด

และก็ข้อหารับของโจรโดนดำเนินคดีแก๊งแมวน้ำนะคะ